บางท่านอาจท้วงว่าทำดีก็ไม่ได้อะไร
บางคนที่ไม่ทำความดีกลับได้ความสบายก็มี
ข้อนี้ถ้าดูแต่เพียงผิวเผินการอาจเป็นจริงดังว่า
แต่พึงเชื่อได้แล้วหรือว่าผู้ที่ทำความไม่ดีนั้นมีความสุขสบายจริง
อย่างน้อยในเบื้องลึกแห่งหัวใจของเขาอาจไม่มีสุขเลยหากมีทุกข์อยู่ก็ได้
และสุขที่เราเห็นว่าเขามีอยู่นั้นก็เพียงชั่วแล่นเท่านั้น
พระราชดำรัสในโอกาสขึ้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพัน